ปรากฏว่าเจอตัวแล้วนะคะสำหรับผู้ชายที่น้องสาวเขาออกมา
ร้องให้สื่อช่วยหน่อยนะคะมีชายชะกันสี่คนเข้ามาขับรถกระบะมาที่บ้านชักปืนขู่
แล้วก็พาพี่ชายเขาอุ้มขึ้นรถหายไปเนี่ยค่ะครอบครัวก็เป็นห่วง
กลัวจะเกิดอันตรายมาร้องสื่อให้ช่วยค่ะ
ล่าสุดเจอตัวแล้วค่ะเราไปดูภาพเหตุการณ์ที่เขา
ตอนที่เขามาขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาเอาคลิปนี้มาให้ดูนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมรถกระบะคันนี้นะคะ
เป็นรถที่คนในรถเนี่ยอุ้มนายปัญญาวุฒิไป
แล้วก็ขับไปตามเส้นทางลำสินต้นไสคุณธาวรีคุณธาราวดีนะคะ
ซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลลำสินมาขอความช่วยเหลือจากผู้สื่อข่าวบอก
ช่วยตามหาพี่ชายหน่อยถูกกลุ่มชายชะกันเนี่ย
ขึ้นรถคันนี้ไปเป็นรถกระบะยังไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าเป็นยังไง
คือเรื่องของเรื่องเกิดขึ้นเมื่อวานนี้พี่เธอเนี่ย
คุณปัญญาวุฒิศรีมณีก็อยู่หน้าบ้านแล้วรถกระบะคันนี้ขับมาจอด
คนร้ายมีสี่คนหนึ่งในสี่ลงมาจากรถเอาปืนขู่ล็อกคอพี่ชายเธอขึ้นรถไป
พี่สาวเธอพยายามวิ่งตามไปด้วยไปช่วยนะคะ
กลุ่มคนในรถถอยรถมาชนจนล้มมีแผลถลอกตรงมือกับหัวเข่า
ครอบครัวก็เลยไปแจ้งความก็รอแล้วรออีกไม่มีความคืบหน้ากลัว
พี่ชายจะได้รับอันตรายก็เลยมาขอผู้สื่อข่าวให้ช่วยตามหาอีกแรงหนึ่งนะคะ
ไม่รู้ว่าเกิดจากเรื่องชู้สาวหรือว่ายาเสพติดหรือไม่ค่ะ นั่นไม่เล่นน้อยหนุ่ยอย่าปีหนุ่งต้องดำกำหนัวโดมึงไปน้อยมาเร็วมาเร็ว
ซึ่งเรื่องนี้ตอนแรกเขาก็จะไปตามเบาะแสจากคำบอกเล่าของลุงเปลื้องนะคะ
ม่ม่ายสาวอายุสี่สิบสามปีเป็นคนควนขนุนก็คบกันมาได้ห้าปี
ลูกชายจะกลับบ้านแค่ปีละครั้ง
ก่อนเกิดเหตุผู้หญิงบอกว่าให้หาสินสอดมาขอวันที่สิบสามพฤษภาคม
เป็นเงินสดสามหมื่นบาทสร้อยทองอีกสองบาท
ครอบครัวก็บอกขอสองหมื่นได้ไหม
พ่อแม่ฝ่ายหญิงบอกถ้างั้นไม่ต้องแต่ง
พ่อก็เลยไปรับลูกชายกลับบ้าน
พอพ่อถามว่าทำไมไม่ค่อยกลับมาหาพ่อแม่เลย
ลูกชายบอกบอกไม่ได้จริง
กลับมาอยู่บ้านได้ห้าวันก็เนี่ยค่ะเจอเรื่องแบบนี้
เพราะฉะนั้นอยากจะให้ตำรวจช่วยตามหาลูกชาย
ด้วยเป็นห่วงลูกชายมากจริงนะคะ
ล่าสุดค่ะนายปัญญาวุฒิคนนี้ค่ะ
ก็เดินทางมาพบตำรวจแล้วนะคะ
พร้อมกับนางสาวจิราพรซึ่งเป็นแฟนสาวนะคะ

แต่ตำรวจบอกยังต้องสอบสวนต่อไป

ก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายกับกลุ่มผู้กระทำผิดต่อไปค่ะ